ถึงแม้จะเล่นแบบหืดจับเลยนะครับในการถ่ายละสดเมื่อวาน
หน้าจอไทยรัฐทีวีแต่พวกเขาก็ยังรักษามาตรฐานด้วยการเก็บสามคะแนนได้ต่อไป
แล้วก็เป็นจ่าฝูงอีกหนึ่งสัปดาห์ก่อนที่
สุดสัปดาห์นี้นะครับจะมาลุ้นกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในเกมลีกอีกหนึ่งนัดนะครับ

ทีมเยือนที่อันดับอาจจะไม่ค่อยดีห่างกัน ยี่สิบห้า แต้มแต่ว่า

จากความผิดพลาดของโรมันโดจ่ายบอลไปเข้าทาง

ในช่วงครึ่งหลังครับนาที ยี่สิบสอง

บอลเนี่ยก็ไปโดนนักเตะกรมทางหลวงสุดท้าย

สกัดบอลไปโดนภาคิยะจันแถม

และลูกนี้ครับกรมทางหลวงไล่มา
ต่อสองที่สามสิบเอ็ดจากการยิงฟรีคิก
เด็ดขาดทะลุกำแพงของโรมันโด

เวลาที่เหลือก็ไม่มีประตูเพิ่มนะครับ
กรมทางหลวงก็พยายามจะหาจังหวัดตีเสมอให้ได้

เก็บเพิ่ม ห้าสิบสาม คะแนนนำจ่าฝูงต่อไป

เปิดบ้านพบกับศรีสะเกด
เจ้าถิ่นเปิดเกมลุกใส่ตั้งแต่เริ่มเลยนะครับ
เพราะว่าชมบุรีชนะไปก่อนอันนี้ก็ทิ้งไปหกแต้ม

รักษารอยต่อไม่ให้ห่างไปกว่านี้

ศรีสะเกดก็ขึ้นนำถึงสองครั้ง

จากธนันชัยชมบุญและมากอส
ในช่วง ยี่สิบ นาทีแรก

ครึ่งหลังท่าเรือแก้เกมมาดีครับ

หายศรีสะเกดทำเพิ่มได้อีกสองลูก

เหลือ สาม คะแนนตามเดิมครับ

แพ้สมุทรสาครสองต่อสามเกษมบัณฑิต

บางกอกซิตี้เจ็ดต่อหนึ่งห้องเย็นท่าข้าม

และสุรธานีชนะราชนาวีสี่

หลังจากผ่าน ยี่สิบเอ็ด เกมนะครับ

สถานการณ์ตอนนี้ก็ติดตามกันได้นะครับ
ในช่วงสุดสัปดาห์นี้โปรแกรมนัดที่ยี่สิบสองนะครับ
จะมีทีมใหญ่พลาดหรือเปล่านะครับ
เฉพาะชนบุรีถ้าพลาดท่าเรือสามารถชนะได้เนี่ย
โอกาสลุ้นแชมป์กันสนุกเลยนะครับ